ข่าวนี้มีอย่างน้อยสองประเด็น
คุณผู้ชมที่นั่งรถทัวร์จากกรุงเทพกลับบ้านที่เชียงใหม่
เอาแบบช่วงเทศกาลติดพริก

เพราะว่าคุณเฮร่าณชิตา

ชั่วโมงครับ

เฮ้ยอีกประเด็นนึง

เข้าไปรับคนผู้โดยสารที่หมอชิดได้ยังไง

นี่คือผู้โดยสารที่ตกค้างนะคะ

อันนี้คือจำนวนผู้โดยสารที่กำลังตกค้างอยู่นะคะ
ตอนนี้คือเวลา สี่ทุ่มนะคะสี่ทุ่มแล้ว
ตั๋วที่จะออกคือสองทุ่มสี่สิบ
จนตอนนี้ตีหนึ่งแล้วก็ยังอยู่ที่กรุงเทพ
เพราะว่าระยะเวลานี้เราควรที่จะอยู่ที่อื่นแล้ว
แต่เราก็ยังไม่ขยับไปไหนเลย
เราจะต้องเดินทางไปถึงเชียงใหม่ตอนตีห้า

ทพค่ะ ล่าสุดนะคะ อัปเดตสถานการณ์
ล่าสุดคือรถล้อรั่วต้องแวะปะยางรถนะคะ ดีใจด้วยนะคะทุกคน

ขนส่งเตรียมตอบคำถามคุณเฮล่า
แล้วตอบผมด้วยนะผมสงสัย
ในสถานีขนส่งหมอชิดเนี่ย

มีการจดทะเบียนอะไรไว้เลยนะ
เข้าไปรับได้ยังไงแล้วคุณผู้ชมมาดูปัญหาแต่ละอย่าง
ที่อ่านได้ว่าเป็นวิบากรรมที่เขาเจอ
เฮร่านาชิตาจันทนามิสแกรนนครนายก
เป็นคนโพสต์รีวิววิบากรรม ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงนี้
นั่งรถทัวร์จากกรุงเทพมหานครจะไปเชียงใหม่ครับ
เริ่มตั้งแต่ที่หมอชิดไปถึงไม่มีรถทัวร์ครับ
ทำให้ผู้โดยสารหลายร้อยคนตกรถสองทุ่มกว่าจนถึงตีหนึ่งถึงได้ขึ้นรถ
สบายแล้วสบายแล้วยังครับ
พอขึ้นรถมาแล้วเจอปัญหาคนขับรถทัวร์ปกติทางไกลแบบนี้จะมีสองคนใช่ไหม

มีคนเดียว แล้วก็ยังขับรถวนอยู่นะวนทำไมอะ
ก็เต็มแล้วก็ออกดิยังวนรอผู้โดยสารพิเศษ
รอผู้โดยสารพิเศษบางคนให้มาขึ้นรถเสียเวลาวนรถอยู่อีกเป็นหลายชั่วโมง
กว่ารถจะออกจากกรุงเทพมหานครยังยังยัง
เมื่อรถออกไปแล้วนะครับยังมาเจอปัญหารถยางรั่ว
ต้องไปปะยาง แล้วยังเจอปัญหาคนขับรถทัวร์ก็เขามาคนเดียวมือเดียวใช่ไหม
ผู้โดยสารผมต้องขอพักนอนก่อนนะ จอดพักนอนอีกครับ
กระทั่งมาถึงจังหวัดตากมีผู้โดยสารในรถทนไม่ไหว
โทรแจ้งขนส่งทำให้มีเจ้าหน้าที่ขนส่งมาตรวจสอบ
ช็อกทั้งเจ้าหน้าที่ขนส่งนี่นี่เจ้าหน้าที่ ขนส่ง ช็อก อ่า มาแล้ว
ผู้โดยสารก็ช็อกเพราะว่ารถทัวร์ที่นั่งมาเป็นรถเถื่อนครับ
ไม่ได้จดทะเบียนเป็นรถโดยสารรถทัวร์โดยสารไม่ได้จดทะเบียนแบบนี้
ถ้าอายัดรถตอนนี้ทำไงอะอายัดรถตอนนี้แล้วผู้โดยสารจะทำไง
ถูกทิ้งไว้ที่จังหวัดตากเหรอ จะเดือดร้อนนะ
เจ้าหน้าที่ต้องยอมให้คนขับรถทัวร์ไปส่งผู้โดยสาร
ถึงปลายทางก่อนครับแล้วคนส่งจะดำเนินการภายหลัง
นอกจากนี้ยังไม่หมดอีกเหรอ นอกจากนี้ยังพบว่าคนขับรถทัวร์
ยังควงกะขับรถต่อเนื่องจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนไม่ได้พัก
ทำให้ต้องพักนอนระหว่างทางรวมเวลาเดินทางทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงครับคุณผู้ชม
คุณเฮร่ามิสแกรนนครนายกนำเรื่องนี้มาโพสต์บอกว่า
ไม่มีเจตนาจะทำให้บริษัทรถทัวร์เสีย หายนะ แต่ต้องการ ให้ ปรับปรุง การให้บริการนะครับ คือผู้ โดยสาร ที่ติด ค้างนะ คะประมาณ สอง ร้อยกว่าอืม
ให้บริการให้ดีกว่านี้เพราะผู้โดยสารนอกจากต้องเสียเวลาแล้ว
ยังต้องเสี่ยงชีวิตเสี่ยงชีวิตในการใช้บริการด้วย
นี่แหละฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าเกิดเรื่องแบบนี้
พอพี่เบิร์ตถามแล้วคุณผู้ชมส่งข้อความมาตอนที่พี่เบิร์ตอ่านข่าวบอกว่า